เหมือนกันแล้วก็เป็นข่าวน้องทอยของเรานะคะไปเล่นคอนเสิร์ตที่ท่าขี้เหล็กค่ะแต่ปรากฏว่าก็มีคน
โพสต์ภาพเนี่ยโดนล็อกคอเดี๋ยวดูภาพตามไปเลยนะคะ
เหมือนแบบคนสนิทเจ้าของร้านนี่แหละค่ะขึ้นมา
กันอีกทีนะคะคือคอนเสิร์ตครั้งนั้นคืนนั้นก็คือหยุดไปเลยนะคะ
แต่ว่าทางร้านเนี่ยก็ได้มาออกมาขอโทษแล้วก็คืนเงินให้กับคนที่มาดูคอนเสิร์ตหมดเลยนะคะ
ตัสเขาบอกว่าคือจะเอาติ๊บไปให้ยิง

ก็ทางบันเทิงไทยรัฐนะคะโทรสอบถามทาง

จริงก็คือน้องเนี่ยก็ไม่อยากจะตอบ

ชมค่ะมันก็ต้องให้เกียรติกันบ้างนะคะ

ส่วนน้องทอยก็ขอให้จบเรื่องนี้ละกันนะคะ

ก็อาจจะมีการแบบว่าดื่มสุรงสุราอะไรมาด้วยนะคะ

เขาบอกว่าน่าจะได้เจอกับพี่เสกนะ